คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้มาดูสาวแซ่บไซส์มินิกันหน่อย
ให้อากาศที่มันร้อนอยู่ในตอนนี้

ยิ่งโสดยิ่งสวยคุณผู้ชมค่ะ
และล่าสุดนี่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูลุคนี้ของน้องค่ะ
มาในชุดบิกินี่เป็นยังไง

ค่ะรูปนี้เนี่ยฮอตมากคนกดไลค์เป็นแสนคุณผู้ชม
โอ้โหโสดแล้วแซ่บขนาดนี้แพรวาบอก
จากนี้จะไม่โฟกัสเรื่องความรักแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้ฮือฮาใช่ไหมแพรวาไปขอความรักมาไง
ใช่เห็นว่าไปขอพระแม่ลักษมีใช่ไหม

ใช่แล้วก็กำลังจะมีคนไปตามด้วยวันนี้อีกสอง

ใช่ จะไปขอพระแม่รักษมี

ซึ่งจะบอกว่าแพรวาเขาบอกว่าตอนนี้
ไม่ขอโฟกัสเรื่องความรักแล้วนะ
โฟกัสที่แบบว่าเรื่องของชีวิตตัวเอง

จะไม่ถามเรื่องฟงเรื่องแฟนแล้ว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

คือน้องเนี่ยพูดว่าต่อไปอะถ้าจะไปถามหมอดูจะขอพรแต่เรื่องโชคเรื่องลาภเรื่อง เงินเรื่อง ทอง อย่างงี้ ใช่เอาอ๋ อใช่เรื่องตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เลยค่ะ แต่เสียดายนะยี่สิบเจ็ดจะมาเข็ดอะไรกับความรักอะเท่านี้เอง ว่าแล้ว